หนึ่งคดีที่เราก็ต้องตามกันวันนี้ก็พาดหัวตัวรองนะคะ
เชื่อดโหดพยาบาลเอาศพใส่รถเก๋งมาทิ้งไว้ใกล้กับโรงพยาบาล
แล้วก็วงจรปิดจับภาพได้คือผู้ตายเป็นพยาบาล
ออกเวรมาแล้วพบศพอยู่ในรถเก๋ง
ซึ่งรถคันนี้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว
กางเกงสีครีมขับมาจอดเอาไว้
แล้วณตอนนี้ตำรวจสามารถจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
หลังจากที่หลบหนีไปอยู่ที่อำเภอผักไห่นะคะ

ก็รับสารภาพว่าได้ไปขอยืมเงินพยาบาลผู้ตายจริง
แต่ว่าพยาบาลสาวไม่ให้ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำรวจภูทรภาชี
ก็ได้ร่วมกันจับตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ คือนายอั๋นฟักสิริอายุ สามสิบสาม ปี
ความผิดคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังจากที่ได้ก่อเหตุฆ่าปาดคอ นางศรีสุพาง
สุวรรณสินอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพ
โรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพในกล้องวงจรปิด
ที่เจ้าหน้าที่เขาตามแกะรอยคือขับรถมาจอดในกลางดึกแล้วก็ดับเครื่อง
หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับถือผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นผ้าที่คอยเอาไว้เช็ดอำพรางรอยนิ้วมือหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบได้แล้วก็หลบหนีไปโดยสภาพศพเนี่ยนะคะนางศรีสุภางเนี่ย
โดนปาดคอโดนแทงหน้าอกแล้วก็จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางการหลบหนีพบว่าผู้ชายคนนี้คือนายอันเนี่ย
ขับรถกระบะสี่ประตูสีขาวทะเบียนบใบไม้ลอลิงสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดพระนครศรีอยุธยา
หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวของนายอันทีนี้ตำรวจพอเขาได้ข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ
ก็เลยเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มได้ที่วัดลาดชิดอำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ตอนนี้ค่ะอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผล
แล้วก็ไปสืบหาอาวุธที่ใช้ในการสังหารในการปาดคอในการแทงอกนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
โดยรู้จักกับผู้ตายมานานเนื่องจากเคยเป็นพนักงานเวรเปรย์ที่โรงพยาบาลภาชี
แต่ว่าลาออกมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ
แล้ววันเกิดเหตุต้องการที่จะยืมเงินผู้ตาย
แต่ว่าผู้ตายไม่ให้เลยบันดาลโทษะทำร้ายแล้วก็ปาดคอจนเสียชีวิต
ส่วนทางครอบครัวของผู้ตายก็ได้เดินทางมารับศพนางศรีสุภาง
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อที่จะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดมาโพจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
บรรยากาศการรับศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยสามีของผู้ตายนายพัฒนาอ่วมเทพเนี่ย
ก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวตั้งแต่ตอนแรกนะ
ว่าคบหาอยู่กินกันกับนางศรีสุภางมาเนี่ยสิบหกปีไม่มีลูกด้วยกัน
แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าภรรยาเป็นอะไร
วันนั้นก็รู้แค่ว่าสามโมงกว่าภรรยาออกไปเข้าเวร
แต่ก็ไม่กลับมาอีกนะคะจนมารู้ตัวอีกทีนึงคือเสียชีวิตแล้ว
แล้วสามีก็บอกด้วยค่ะว่าหลังจากรู้ข่าวว่าจับตัวคนร้ายได้เนี่ย
อยากจะถามคนร้ายนะว่าทำแบบนี้เนี่ยทำไม
แล้วทำไมจิตใจถึงโหดเยี่ยมอมหิตแบบนี้
ถ้าเกิดต้องการทรัพย์สินเงินทองก็เอาไป
ไม่น่าจะลงมือฆ่าแกล้งกันแบบนี้
แล้วก็คาดว่าปมเหตุในครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องเงิน
เพราะว่าภรรยาเป็นคนจิตใจดีชอบให้คนยืมเงินชอบช่วยเหลือคนอื่น
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าอยู่กันมาสิบกว่าปี
ภรรยาไม่เคยมีเรื่องชู้สาวที่ไหนสามีเองก็เช่นกัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยสามีบอกว่าอยากให้ภรรยาหลับให้สบาย
และสามีจะเป็นฝ่ายดูแลครอบครัวเองนะคะครับ